ความหวานละกันจบดราม่าพักดราม่าไปก่อนละกันนะคะ

ซีนหวานขอแต่งงแต่งงานกลางแม่น้ำเจ้าพยงเจ้าพญากันไปแล้วนะคะ
เลิกแต่งงแต่งงานเป็นยังไงบ้างนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่หญิงนะคะ

เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าเลิกดีเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงกลางปีนี้เลย

หมอดูเนี่ยยังไม่ได้ให้เปิดเผยเป๊ะนะ
ประกอบกับต้องรอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นก่อน

แขกเรือจ๋าแต่งตัวไปยังไงดีค่ะ

บางอย่างของการ์ตูนดิสนี่ในแต่ละเรื่อง

ก็ได้ลงภาพตัวเองในไอจีด้วย

คือนางเขียนว่านางซ้อมแต่เพื่อนไปแซวว่าเธอแต่งจริงสรุปยังไงเนี่ย
ละมุนมากนะคะคนเข้ามาทักกันเยอะเลยคุณดูสิ
เสื้อผ้าหน้าผมอะออร่าออร่าเจ้าสาวจับเลยปะล่

อันนี้มันแต่งหน้างอนเจ้าสาวชัดเออนะ

เออซ้อมไปก่อนเสื้อผ้าหน้าผม

เพราะว่าเขาถัดไปที่นิตยสารชุด
ต่อให้ถ่ายแฟชั่นนะคะก็ซ้อมไว้ก่อน
ไม่ใช่ไงเขาก็คิดไงใครโดนขอแต่งงานเนี่ย
พวกแบบว่าพรีเวดดิ้งต่างก็แบบว่าเอามาแต่งนิดนึงละกันนะ
ซ้อมก่อนแบบนี้ ก็ดีเหมือนกั่ นนะจะได้ไม่พลาด ใช